ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นโดยเฉพาะระยะทางสามกิโลเมตรครึ่ง
ที่สถานีกลางดงปางอโศก
เขาจะรู้สึกยังไงถ้าเกิดว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูง
เปิดใช้รถไฟความเร็วสูงเปิดใช้บริการจริงนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณลินดาอุตมะไปสอบถามมาแล้ว

หลักเสารถไฟที่ หนึ่งหกหนึ่ง จะเป็นจุดเริ่มต้นการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูง
อยู่ระหว่างสถานีกลางดงและสถานีปางอโศก
ตลอดแนวสายทางการก่อสร้างเป็นพื้นที่ว่างเปล่า
ของการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรอฟท.
และกำลังจะถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูง
เส้นทางรถไฟความเร็วสูงจะวิ่งขนานกับรางรถไฟปัจจุบัน
หากมุ่งหน้าไปจังหวัดนครราชศรีมา
แนวทางรถไฟความเร็วสูงจะอยู่ขวามือ
ส่วนความเร็วสูงสุดสามารถทำได้ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก่อนหน้านี้นายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ
กำชับฝ่ายวิศวกรรมของการรถไฟ

ที่ต้องปรับรัศมีความโค้งมากขึ้น
เพราะถ้ามีความโค้งน้อยเกินไป
อาจทำให้รถไฟตกรางได้
หมุดแดงที่ปักอยู่ที่กลางรางรถไฟนะคะ ในอนาคตก็จะมีการขยับรางรถไฟ
เพื่อมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงค่ะ
ซึ่งการปักหมุดแดงนี้นะคะ ก็จะสอดรับกับทางโค้ง
ซึ่งในอนาคตจะปรับทางรางรถไฟให้เป็นทางตรงค่ะ
และจากการลงพื้นที่ของทีมข่าวพบว่าขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เริ่มปรับโค้งรัศมี และต้องแยกรางรถไฟปัจจุบันออกมาประมาณ แปดจุดหกห้า เมตร
ระยะทางประมาณ เจ็ดร้อย เมตร เพื่อปรับให้อยู่ในลักษณะทางตรง
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนี้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
แม้รถไฟความเร็วสูงจะไม่จอดแถวนี้
แต่ก็มั่นใจว่าเมื่อสร้างแล้วเสร็จ พื้นที่ที่อยู่ละแวกนี้จะเจริญมากขึ้น
และที่สำคัญยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการเดินทางของพวกเขา
เพราะสถานีปากช่องอยู่ไม่ไกล
ดีค่ะความเจริญก็จะดีขึ้นค่ะ
เพราะว่ามันสะดวกมันเวลาทำงานเวลาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เวลาริ่งเลบริ่งรีบอย่างนี้ค่ะก็
สามารถที่จะแบบว่าใช้รถไฟความเร็วสูงได้
ผมว่ามันก็เท่ดีนะครับดูดูทันสมัยดีครับครับ
เหมือนเหมือนญี่ปุ่นนะครับ โอ้โหความเร็วสูงนะครับ

สำหรับความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร
กรมทางหลวงเป็นผู้รับผิดชอบ
ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้
กรมทางหลวงจะหารือกับวิศวกรจีน
เกี่ยวกับความชัดเจนของแบบรายละเอียดของโครงการ
ช่วงที่มีโค้งบริเวณสุดขอบทางไปครอบทางรถไฟปัจจุบัน
และต้องขยับรางรถไฟเก่าออก
รวมถึงการทำข้อกำหนดต่างในการทำงาน
และหากรฟทกับจีนได้ข้อสรุปเรื่องสัญญาจ้างที่ปรึกษาออกแบบ
และลงนามสัญญาไม่เกินสิบวัน
กรมทางหลวงจะเริ่มก่อสร้างทันที
เป้าหมายคือเดือนตุลาคมนี้
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน